ในขณะที่หลายพื้นที่มีฝนตกหนักก็มีเหตุรายงานเรื่องของเพลิงไหม้เข้ามานะคะ
เป็นเพลิงไหม้กระเช้าชิงช้าสวรรค์ภายในสวนสนุกเปิดใหม่ในย่านสุขุมวิทด้วยนะคะ
แต่ว่ายังโชคดีนะคะครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
เพราะว่าในขณะเกิดเหตุนั้นมีฝนตกอย่างที่บอกนะคะ
ก็เลยทำให้ทางสวนสนุกปิดบริการในส่วนนี้ไปค่ะ
นี่เป็นภาพขณะเกิดเหตุเพลิงไหม้กระเช้าชิงช้าสวรรค์
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งบอกว่าเกิดจากกระแสไฟฟ้ารัดวงจร
ทำให้เกิดเพลิงไหม้บริเวณกระเช้า
แต่โชคดีขณะเกิดเหตุไม่มีคนติดอยู่ภายใน
เจ้าหน้าที่พร้อมด้วยรถดับเพลิงระดมกำลังเข้าฉีดน้ำสกัด
ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาทำให้เพลิงสงบอย่างรวดเร็วนะคะ
บรรยากาศบริเวณสวนสนุกก็เป็นไปอย่างโกลาหลค่ะ
เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไป

ส่วนประชาชนที่ได้ซื้อตั๋วเครื่องเล่นในวันนี้
ทางสวนสนุกก็ดำเนินการบันทึกตราสัญลักษณ์ไว้
ให้ประชาชนกลับมาใช้บริการในวันอื่นได้นะคะ
จำกัดบอกว่าขณะที่เกิดเหตุไม่มีคนอยู่ในกระเช้าชิงช้าสวรรค์
เพราะก่อนเกิดเหตุประมาณ สามสิบ นาที
ปิดให้บริการเครื่องเล่นไปชั่วคราวเพราะฝนตกหนัก
กระเช้าชิงช้าที่เกิดเพลิงไหม้นั้นประตูชำรุดค่ะ
และอยู่ระหว่างการนำไปซ่อมบำรุงโดยที่ไม่ได้เปิดให้บริการ
สาเหตุนั้นคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาดับเพลิงประมาณแค่สี่นาที
และเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ทำให้รถไฟเหาะค้างกลางเส้นทาง นักท่องเที่ยวต้องเดินลงมากันเองด้วยค่ะ